ของพิธีกรรมคุณผู้ชมที่อำเภอลองจังหวัดแพร่เขาเรียกกันว่าเนี่ยเป็นประเพณีโบราณเลี้ยงผีบ่อเหล็กลองเขาจะมีพิธีกรรมยังไงไปดูค่ะ
คุณดิฉันว่าหลายๆคนไม่เคยเห็นประเพณีหรือพิธีกรรมแบบนี้นะคะ นี่คือประเพณีโบราณเลี้ยงผีบ่อเหล็กลองนะเราไม่ เคยเล่าสู่กันฟังเหมือนกันดิฉันก็เพิ่งเคยเห็นนะนี่คือเขาจัดขึ้นที่ดอยบ่อเหล็กลองนาตุ้มตำบลบ่อเหล็กลองอำเภอลองจังหวัดแพร่นะคะมีพี่น้องชาวอำเภอลองเนี่ยค่ะมาร่วมกันสืบสานค่ะ อืม

การบวงสวงเส้นไหว้ผีบ่อเหล็กก็จะมีผู้ที่จะต้องสื่อสารกับเจ้าพ่อที่เป็นร่างทรงเรียกว่าตี่นั่งแล้วก็จะมีการเส้นสังเวยด้วยสัตว์ใหญ่อย่างเช่นวัวควายหรือหมูนะคะอย่างที่บอกเวลามีพิธีกรรมเนี่ยในสมัยโบราณโบราณเขาจะมีการล้มวัวล้มควายถูกไหมเพื่อ เป็นการเส้นสังเวยกันไปอันนี้คือตามความเชื่อนะ ค่ะ

การตีเหล็กตีดาบตีมีดอะไรแบบนี้แล้ว ก็เหมือนแบบพอเขามีเรื่องของอาชีพเกิดขึ้น เขาก็จะทำพิธีบวงสรวงบูชาเหมือนครูบาอาจารย์อะไร แบบนี้ เออ อืมครับโอ้ อะนานๆจะได้เห็น พิธีกรรมแบบนี้ดูนะ จ้ะ